ในวันพรุ่งนี้นะคะ พระบรมราชสรีรังคารในหลวงรัชกาลที่ เก้า
อันเชิญไปประดิษฐานอย่างพระอุโบสถวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ราชวรวิหาร และวัดบวรนิเวศราชวรวิหารนะคะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันจาก

ห้า
โบราณราชประเพณีตั้งแต่ครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ประดิษฐานภายในพระบรมมหาราชวัง ส่วนพระบรมราชสรีรางคารจะถูกอัญเชิญไป
ประดิษฐานยังวัดประจำรัชกาล

หรือวัดที่มีความสำคัญกับพระมหากษัตริย์พระองค์นั้น
สำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพครั้งนี้นะครับ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
เชิญพระบรมราชสรีรางคาร
ไปประดิษฐานหรือไปบรรจุที่พระอารามสองแห่ง
ด้วยกันคือที่วัดราชบพิตร
และที่วัดบวรนิเวศวิหารครับ
การเชิญไปบรรจุที่วัดราชบพิตรนั้น
จะไปประดิษฐานอยู่ที่ใต้ฐานพระพุทธอังคีรส
ซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมาประธานภายในพระอุโบสถนะครับ ส่วนที่วัดบวรนิเวศวิหารนั้น ก็จะบรรจุอยู่ที่ฐานพุทธบัลลังก์ของพระพุทธชินสีห์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญอยู่ในพระอุโบสถของวัดบวรนิเวศวิหารเช่นกันครับ โดยใต้ฐานพระพุทธอังคีรส วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร
ยังประดิษฐานพระบรมราชสรีรังคารของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีถึง หก พระองค์
ประกอบด้วย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า
และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
ภายในวัดราชบพิสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
ยังเป็นที่ตั้งของสุสานหลวงจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์
อันเป็นสายสัมพันธ์นับเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระผอบ พระบรมราชสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร

ใต้ฐานพระพุทธชินศรี
ซึ่งเป็นพระประธานองค์หนึ่งในพระอุโบสถ
โดยใต้ฐานพระพุทธชินศรีนี้เอง
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกด้วย
ซึ่งพระองค์เคยทรงพระผนวดที่วัดนี้ เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สยามกุฎราชกุมาร
นอกจากนั้นแล้ว วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ยังเป็นวัดที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เคยทรงพระผนวดและเสด็จพระราชดำเนินมาประทับที่พระตำหนักปั้นหยา
ซึ่งเดิมเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงพระผนวดด้วย